อะทีนี้เรื่องต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของร้านทองเหมือนกัน
เกิดขึ้นที่มหาสารคามมีชายหนุ่มคนหนึ่งเขาโพสต์คลิปขอความช่วยเหลือหน่อย
บอกว่าแฟนเขาเป็นพนักงานร้านทอง
ทีนี้ปรากฏว่าตอนนี้เขากับแฟนเดือดร้อนมากเพราะว่ามีคนร้ายมาขโมยทองในร้านที่แฟนทำงานอยู่
แล้วปรากฏว่าเจ้าของร้านคือบอกว่าแฟนต้องเป็นคนรับผิดชอบไง
เรื่องของทองที่มันโดนขโมยหายไปทั้งหมดนะคะฟังเสียงของเขาหน่อยค่ะ
อันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นคลิปภาพเหตุการณ์
ที่ผู้หญิงเสื้อดำคนนี้เขาเข้ามาทำทีเป็นลูกค้านะขอดูสร้อยข้อมือทองคำ
ทีนี้พนักงานก็หยิบทองทั้งถาดมาให้เลือกเลยพอได้จังหวะแล้วค่ะ
หญิงสาวคนนี้เอาทองใส่มือทำเป็นเท้าเอวก่อนจะทำเป็นเกาบ้านท้าย
แล้วคือหย่อนทองเข้าไปเนี่ยเข้าไปในกางเกง
แล้วไม่ได้โดนไปแค่เส้นเดียวด้วยนะคะมีสร้อยข้อมืออีกเส้นก็ถูกฉกไปแบบซึ่งซึ่งหน้า
ในภาพจะเห็นว่าเนี่ยนะคะพนักงานก็นำสร้อยข้อมือมาดูสองเส้น
วางเส้นหนึ่งคืนให้พนักงานอีกเส้นกำไว้ในมือแล้วใส่กระเป๋าที่วางไว้ข้างตัวคนร้ายด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านทองในอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งคนที่โพสต์เนี่ยเป็นแฟนของพนักงานร้านทองในคลิป
โพสต์ขอความช่วยเหลือบอกว่าช่วยหน่อยช่วยหาเบาะแสคนร้ายรายนี้ให้หน่อย
เพราะถ้าหาไม่เจอแฟนเขาต้องรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ค่ะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามผู้เสียหายเล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วง สิบหกนาฬิกาเมื่อวานนี้
ผู้หญิงคนนี้เดินเข้ามาที่ร้านแต่งตัวก็ดีพูดจาก็ดีบอกว่าเป็นเจ้าของแบรนด์คอลลาเจน
จะซื้อทองไปแจกตัวแทนจำหน่ายถึงยี่สิบสี่เส้นเลยขอเลือกลายหน่อย
ระหว่างที่กำลังเลือกเนี่ยเขาไม่เห็นจริงว่าผู้หญิงคนนี้ค่อยเอาสร้อยใส่กระเป๋า
แล้วทองที่ผู้หญิงคนนั้นได้ไปเป็นขนาดครึ่งสลึงถึงสิบสามเส้นนะคะ
เอาฟังเสียงของพนักงานร้านทองที่เดือดร้อนหน่อยค่ะ หนูก็ยืนอยู่อยู่ต่อหน้าเขาอย่างเงี้ยค่ะ หนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเอา
สร้อยคอครึ่งสลึงจำนวนห้าเส้นแล้วก็สร้อยข้อมือ
ครึ่งสลึงจำนวนอีกแปดเส้นค่ะ
รวมทั้งหมดเป็นสิบสามเส้น โอ้โหไม่ได้เอาไปน้อยน้อยนะ
สิบสามเส้นพนักงานไม่รู้สึกว่ามันเอ๊ะ
มันหายไปไหนตั้งเยอะหรือเปล่านะคะคือหยิบมาเยอะเกินไปไง
ตำรวจก็เลยนัดว่าเดี๋ยวจะต้องไปให้ปากคำอีกครั้งวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
แล้วก็แจ้งว่าได้ไล่ดูกล้องวงจรปิดแล้วเห็นคนร้ายไปอยู่ที่โลตัสกาลสินเป็นจุดสุดท้าย
แต่ก็ไม่ทราบว่าไปก่อเหตุแบบเดียวกันหรือว่าเอาทองเนี่ยเข้าไปขายกันแน่นะคะ